คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้บอกเลยว่าเวลาตัวแม่เนี่ยนะเขามารวมตัวกันมันมีแต่เรื่องมันมีแต่ราวคุณผู้ชมและทีเนี่ยถ้าเป็นตัวแม่ต่างวงการมาปะกันล่ะอย่างตัวแม่วงการอาหารกับตัวแม่วงการแดนส์แบบเนี้ยมาเจอกันกับน้องลำไยกินก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปอ๋อแล้วลำไยก็เต้นอย่างง

ยิ่งศักดิ์และนุ้งลำไยไหทองคำอะมาเจอกันทั้งที
งานเนี้ยมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเต็มไปหมด แม่ว่าลำไยสวยไหมคะ?
ลำไยเหรอ ขอโทษนะคะ นมอยู่เชียงใหม่
บ้านท้ายอยู่สุไหงโกลก มันจะได้เรื่องไหม
ฉันสวยกว่า ฉันสวยกว่า ฉันสวยกว่า แรงมาก
โดนเชือดในรายการแน่ กลับทันไหม กลับทันไหม
หูยฉันสวยกว่าแรงเวอร์เบอร์ร้อยไปเลยค่ะคุณแม่ยิ่งศักดิ์
แต่ใดก็คือความสวยใสและความไฉไลของหุ่นลำไยนาน
มันเกินต้านจริงๆจะไม่จ๋า ด้วยความรักและเคารพเสมอค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์